คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคนกันเองแท้ไม่น่าทำกันได้ลงเลย
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ค่ะโอตะลอกโอตะค่ะ
คือมีแฟนคลับคนหนึ่งค่ะไปหลอกเพื่อนแฟนคลับด้วยการบอกว่า
ตอนนี้ใครเขาให้จับมือกันคะ ใครเขาให้สัมผัสตัวใกล้ใกล้ตัวกันคะ
แต่แฟนคลับก็มีถูกหลอกนะคะถูกหลอกเสียเงินไปกว่าล้านกว่าบาทนะคะ
คุณคะไอ้คนที่ไปหลอกเขาเนี่ยเกือบเป็นฆาตกรฆ่าคนตาย
เพราะหนึ่งในเหยื่อที่ถูกหลอกเส้นเลือดสมองแตกเลยจ้ะเครียด
ตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้สตินะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
กลุ่มผู้เสียหายจำนวนกว่าสิบคนนะคะไปพบกับตำรวจกองปราบ
แจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายยีนนายยีนเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนคลับของศิลปิน
ซีดีเพลงแล้วก็โค้ดลงคะแนนเลือกตั้ง
แต่คุณค่ะกลับไม่ได้รับสินค้าตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ
เหล่าเหยื่อทั้งหลายเนี่ยบอกว่าสูญเงินไปกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้เราฟังบอกว่ารู้จักกับนายยีนเนี่ย
ทีนี้รู้จักกันทำไงล่ะแลกไลน์กันแลกเฟซบุ๊กกัน
เอาไว้พูดคุยเรื่องราวของศิลปินที่เขาชื่นชอบ
เหมือนบรรดาโอตะทั่วไป กระทั่งต่อมานายยีนค่ะ ค่ะ
อ้างบอกว่าสามารถจัดหาสินค้าของกลุ่มศิลปินได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาด
ช่วงแรกเฮ้ยมันได้จริงฮะมันมีจริงฮะก็เลยสั่งซื้อไปในครั้งต่อมาค่ะ
เสียเงินไปกว่าสามหมื่นบาทคราวนี้แหละกลับไม่ได้ของ
แล้วก็ยังทราบด้วยนะคะว่ามีผู้เสียหายถูกนายยีนหลอกกว่า ยี่สิบ คน
ทีนี้เขาก็เลยรวมตัวกันค่ะรวมตัวกันมาแจ้งความที่กองปราบ
แต่สิ่งที่เป็นประเด็นหนักกว่าการแจ้งความคือหนึ่งในเหยื่อที่ถูกหลอกค่ะ
คุณผู้ชมเครียดมากเครียดที่สุดเลยสูญเงินไปจากเรื่องแบบนี้
ก็เลยเส้นเลือดในสมองแตกนะคะตอนนี้ยังคงพักรักษาตัว

ความเสียหายรวมๆประมาณหนึ่งล้านบาทครับกับผู้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบสอง คน
ในวันนี้ผมก็มาเป็นตัวแทนของอีกหลายท่านที่ไม่สามารถมาได้
เนื่องจากอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ สินค้าก็จะเป็น
ที่เอาไว้ใช้ลงคะแนนกับวงไอดอลวงหนึ่งนะครับ
มาร้องเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุษย์ก่อนนะ
โอ้โหย้อนกลับไปไกลเลยทำไมถึงทำกับฉันได้ ไม่ใช่เสียงบี
นอน ไม่ใช่คุณคะแล้วดูสิโหคนกันเองแท้ๆนะคะตำรวจกองปราบพอพิจารณาหลักฐานต่างๆแล้ว
เห็นว่าคดีนี้มันไม่เข้าหลักเกณฑ์ของทางกองปราบก็เลยส่งไม้ต่อ
ส่งเรื่องให้กับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
แล้วก็หน่วยงานก็รับผิดชอบในเรื่องของคดีช่อกงต่างลักษณะนี้โดยตรง
ก็เลยส่งไม้ต่อไปที่นั่นนะคะที่ตำรวจปศนะคะ
เดี๋ยวต้องดูว่าสามารถดำเนินคดีในข้อหาอะไรได้บ้างค่ะ
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะตอนนี้ใครเขาให้จับมือกัน
โอตะจ๋าใจเย็นเออนะคะ